คุณผู้ชมคะคดีนี้หลังจากที่ศาลได้ตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
พร้อมทั้งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
วันนี้เนี่ยนะคะไทยรัฐนิวส์โชว์ก็ได้ย้อนรอย
คดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันจากรายงานค่ะ

ว่าคนทำผิดได้รับโทษทันนะ

เพราะฉะนั้นประหารชีวิตหรือตลอดชีวิตเรา
พอใจครับ แล้วเราได้รับความเป็นธรรม
นายมณฑลไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร
บิดาของนายอุดรไกรวัฒนุสรณ์
เดินทางไปฟังคำพิพากษาศาลดีกา
คดีที่บุตรชายถูกนายคันชิตทัพสุวรรณ
อดีตสสสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์ยิงเสียชีวิต
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพัน

หลังได้รับฟังคำพิพากษาศาลฎีกา
ให้จำคุกนายคันชิตตลอดชีวิต
และให้ชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน
แก่นายมณฑลผู้เป็นโจทย์ร่วม
และครอบครัวของฝ่ายผู้เสียชีวิต
ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นด้วย
การเดินทางมารับฟังคำพิพากษาฎีกาวันนี้
มีครอบครัวและผู้ที่เคยร่วมปฏิบัติงาน
กับนายอุดรมารอรับฟังคำพิพากษา

ขณะที่ฝ่ายจำเลยมีเพียงตัวแทน
มาร่วมรับฟังคำพิพากษาเท่านั้น
ญาณของพี่ชายว่าวันนี้ความยุติธรรมของคดีพี่ชายนะครับเป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับคนทำผิดก็ได้รับโทษทันที่เขาสมควรได้รับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อห้าปีก่อน

นายอุดรซึ่งขณะนั้นมีตำแหน่งเป็นนายกอบจสมุทรสาคร
แวะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน
ตรงข้ามห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีมหาชัย
ถนนเศรษฐกิจอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ขณะยืนล้างมือหน้าห้องน้ำ
คนร้ายได้เดินเข้าไปใช้ปืนจ่อยิงในระยะประชิดกว่าสิบนัด
นายอุดรล้มลงเสียชีวิต
ตำรวจสืบจากประจักษ์พยานและหลักฐานต่าง
จนทราบว่าคนร้ายรายนี้คือนายคันชิตทัพสุวรรณ
ซึ่งในขณะนั้นเป็นสสสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์
จึงได้ออกหมายจับเพื่อนำตัวมาดำเนินคดี
ซึ่งต่อมานายคันชิตได้ติดต่อขอมอบตัวเพื่อต่อสู้คดี
คดีนี้ศาลชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตนายคันชิต
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่ในชั้นศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาให้ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต
กระทั่งในวันนี้ศาลดีกาได้มีคำพิพากษายืน
ตามสารอุทธรภาคเจ็ดให้จำคุกตลอดชีวิต
โดยสาเหตุของการสังหารโหดในครั้งนี้
มาจากเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน